คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าปีเสือเนี่ยไม่ได้ดุอย่างเดียวนะ
ปีเสือก็มีความน่ารักด้วย
คบหาดูใจกันหลายคู่ทีเดียววันนี้ค่ะ
เราได้รวบรวมนะให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
จะมีคู่ไหนบ้างอะเดี๋ยวไปดูค่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ประเดิมคู่แรกเลยโบเมลดาแล้วก็อาเล็กธีรเดชค่ะ
คู่นี้เหมือนจะโคจรมาเจอกันยากนะ
แต่สุดท้ายคนมันจะใช่ก็มีเหตุผลให้ได้มาปิ๊งรักกันจนได้ค่ะ
เพลงโอเคหรือเปล่าของคุณบอยไตรค่ะ

ก็ถือเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่นะ
หลังจากสาวโบเนี่ยเขาย้ายมาซบช่องน้อยสีไง
แล้วก็ยังเป็นช่วงที่เขาโสดด้วยโสดหมาดด้วยมั้งตอนนั้นน่ะ

จากนั้นค่ะฝั่งของอาเล็กก็ชวนโบค่ะ
มาออกรายการผ่านช่องยูทูปของตัวเอง
ยิ่งทำให้ความลงตัวแล้วก็เป็นธรรมชาติของคู่นี้

เริ่มต้นความสัมพันธ์ของโบแล้วก็อเล็กค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยคู่นี้ก็ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่

ทั้งมีแบบว่าสายกินด้วยกัน

แต่คู่นี้ก็เหมือนจะมีบททดสอบเข้ามาอยู่เหมือนกันนะ

ไหนจะมีดราม่ารูปภาพที่สาวโบเนี่ย

คอมเมนต์ไปก่อนใจเย็นค่ะ

ก็จับมือกันฝ่าฟันทุกดราม่าเลยค่ะคุณผู้ชม
ของโบกับอเล็กตอนไปตอนแรกนะแหมฉันมองตั้งแต่แยกสุทธิสารไปถึงคุ้งบางกระเจ้ายังรู้เลยว่าชอบกัน

คู่ต่อมาไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะคู่ของสาวเฟย์พรปวีแล้วก็พระเอกหน้าหนวดตะบอยปกรณ์
คู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่ไม่คิดว่าจะโคจรมาเจอกันนะแต่สุดท้ายเขาก็ปิ๊งปั๊งกันจนได้ค่ะ
อย่างที่รู้ค่ะความลับไม่มีในโลกค่ะบังเอิญบังเอิญคู่นี้เขาควงคู่กันไปเดินห้าง
แล้วไปเจอกับแก๊งนักข่าวไม่ใช่แจ๊กกะลีนนะ
ไปเจอแก๊งนักข่าวไม่รู้แจ๊กกะลีนอยู่ด้วยหรือเปล่าวันนั้น

เอาเป็นว่าแจ๊กรีนไม่ได้อยู่แล้วกันเนาะ เออเออรอด

คุณผู้ชมค่ะซึ่งพี่บอยเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดข่าว
แต่รอเวลาที่เหมาะสมก่อนเพราะให้เกียรติน้อง
หลังจากนั้นพอมีโอกาสออกงานอีเวนต์ไหนก็ไหนแล้ว
บอยของเราก็เลยประกาศชัดเลยว่าตอนนี้
เฮียเดินหน้าจีบน้องเฟย์อยู่ค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้คู่นี้คบกันมาเกือบปีนึงแล้วคุณผู้ชม
แต่ว่าดีกรีความหวานของฝั่งเฮียบอยเนี่ยพุ่งปรี๊ดเลย
ต้องมอบฉายาคนคลั่งรักปีนี้ให้ไปครองค่ะ

คู่นี้เขาห่างกันแปดปีเฮียบอยแก่กว่าน้องเฟย์เนาะ

เพราะว่าเจ้าตัวนี่นะคะเฮียบอยเคยบอกไว้ว่ายิ่งคบเด็กเนี่ย

และความรักครั้งนี้ก็เลยประกาศออกสื่อไปด้วยนะคะ
บอกว่าอยากจะให้ผู้หญิงที่แต่งงานด้วยในอนาคตนี่นะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนต้องเป็นน้องเฟย์คนนี้เท่านั้น
โอ้ย ประกาศชัดประกาศกล้าว

หลังจากที่ฝ่ายชายออกมาประกาศขอข้ามเส้น
ทำเอาแฟนคลับรวมไปถึงชาวเราชูป้ายเชียร์เชียร์เชียร์ค่ะ
ใจฟูมากนะคะขึ้นอีกร้อยเท่าคือคำตอบของสาวใบเฟิร์นค่ะ
ออกมายอมรับแบบว่าเขินยิ้มหวานค่ะ
เปิดใจให้หนุ่มนายเข้ามาจีบค่ะแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ
ก็ทำเอาหลายคนตื่นเต้นนะคะแล้วก็อยากให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงค่ะ
เพราะว่าแม่หมูนะคะก็โอ้โหไม่ใช่ย่อยเลยแม่หมู
ชูป้ายไฟเชียร์ลูกชายให้จีบสาวใบเฟิร์นมาตั้งนานแล้วค่ะ
แถมยังเปิดทางให้ไปมาหาสู่กันแบบไม่ต้องฝ่าด่านให้เหนื่อยเลยค่ะ
งานนี้ต้องรอปีหน้าว่าปีกระต่ายทั้งคู่จะสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วก็เลื่อนกลายเป็นแฟนหรือเปล่า
แต่ที่แน่คุณผู้ชมโลกมันหวานหวานหวานหวานหวานมาก